ช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์ตะลุมบอลที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
สถานบันเทิงเนี่ยคนเขาชอบเรียกกันว่าเป็นสถานอโคจร
ก็คือมันไม่น่าไปเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีสุรามีของมืนเมา

ทำไมคนไปเยอะไม่น่าไปจริงเหรอ

เข้าใจว่าเป็นประเด็นนักศึกษาต่างสถาบันหรือเปล่า

คนที่ถูกรุมทำร้ายเป็นนักศึกษาจากกรุงเทพมหานคร
เที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไปสถานที่บันเทิงอันนี้นะคะ
แล้วก็ถูกกลุ่มนักศึกษาเจ้าถิ่นเนี่ยรุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ
คือรุมกันแบบตะลุมบอลเลย อ่าเดี๋ยวดูเหตุการณ์
คือเพลงก็ยังเปิดต่อไป ไม่ ทีมงานเราไม่ได้ใส่เพลงให้ใช่ไหม
นี่เพลงที่สถานบันเทิงเพราะเขาตะลุมบอลกันอยู่หน้าร้านเลย
ก็ไปประกอบจังหวะให้ ไม่ใช่ถึงแม้มันจะเข้าจังหวะก็ตาม

ผู้หญิงเข้ามาช่วยห้ามนะครับ
แล้วผู้หญิงก็โดนลูกหลงไปด้วยค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ที่สิบสี่ธันวาคม
ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะห้าทุ่มห้าสิบนาที
หน้าร้านที่ชื่อว่าท่าช้างบนถนนอัศดาธรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ชายห้าคนในคลิปที่เป็นคนรุมทำร้ายเขาเนี่ย
ตอนนี้มอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกวันนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
รับมอบตัวนักศึกษาทั้งห้าคนด้วยตัวเอง
ทั้ง ห้า คนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ครับ

ผู้เสียหายคือนักศึกษาชั้นปีที่สี่จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ขึ้นไปเชียงใหม่ไปเที่ยวไปกับกลุ่มเพื่อนร่วมสถาบันเจ็ดคน
แล้วก็เข้าไปเที่ยวที่ร้านท่าช้างเนี่ยแหละค่ะเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บอ้าว เจอเพื่อน
ก็คงพูดคุยกันอาจจะมีการหยอกล้อกันดื่มกัน เพื่อนที่มาด้วยกันกับผู้หญิง
เข้าใจผิด คิดว่ามาจีบ คิดว่ามาจีบเพื่อนสาวเขา ก็เลย ดักรออยู่หน้าร้าน อืม อ่า
แล้วก็ตะลุมบอลรุมเตะรุมต่อยแบบนี้ค่ะ แล้วถ้ามาจีบแล้วจะทำไม ทำไมจีบไม่ ได้เหรอไม่ พอใจ
แล้วตัวเองเป็นอะไรกับเขาอะ เอาแล้วงี้เมื่อไหร่เพื่อนเขาจะมีแฟนอะใครมาจีบก็ไปต่อยเขาหมดเงี้ย เป็นเพื่อน

เสร็จปุ๊บพอเกิดเหตุเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความ
ต่อพันตำรวจโทชันชัยจังวังสารวัตรสอบสวนสพช้างเผือกนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แล้วก็สอบปากคำพยานพร้อมกับออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุทั้งห้าคน
แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่าทั้งห้าคนก็เข้ามารับทราบแล้ว
ที่ร้านดังกล่าวแล้วไปเจอไปเจอกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่เขานั่งอยู่กับผู้หญิง นะครับ คนหนึ่งซึ่งเขาผู้หญิงคนนี้เคยรู้จักกันที่ ที่ต่างประเทศในขณะที่เขาไปเรียนแล้วก็ทักทายกันธรรมดานะครับ แล้วก็กลุ่มของของผู้ต้องหาหรือผู้ที่ทำร้ายเนี่ย ปรากฏว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้นะครับ ซึ่งนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆเคียงกันเขาก็เลย เขาก็เลยหึงหวงนะครับหึงหวงนะครับ
ผู้ชาย ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องครับเขาก็เลย เดินออกมาที่จะกลับกลับที่พักนะ
ปรากฏว่ากลุ่มของวัยรุ่นนะครับที่นั่งกับผู้หญิงที่มีความหึงหวง
ก็เดินออกมาแล้วก็มาทำร้ายร่างกายครับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ในชั้นสอบสวนนะคะทั้งห้าคนก็ยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีแหละค่ะว่ารุมจริงเตะจริงแล้วก็ต่อยจริงด้วย
ถามว่าแล้วทำไมต้องไปทำเขาเขาบอกเข้าใจผิดอะ
ก็คิดว่าคนเจ็บจะมาจีบเพื่อนหญิงของพวกเขา
ก็เลยรุมซะเลย แต่ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่า
ถ้าเขามาจีบจริงแล้วเนี่ยทำไมต้องทำร้าย
คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ทั้งห้าคนนี้เนี่ย
เป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องวัยรุ่นทุกคนด้วยนะ
คุณเรียนจบไปปุ๊บคุณไปสมัครงานที่ไหนเนี่ย
ประวัติของคุณจะขึ้นมาทันที ที่สมัครงานรับราชการนี่ลำบากเลยนะ ค่ะ
สมัครราชการเนี่ยเขาตรวจเขาจะตรวจสอบประวัติทางคดีก่อนนะ
คุณจะมีขึ้นมาเลยว่าคุณเคยถูกดำเนินคดีข้อหา
ยกพวกรุมทำร้ายเขาอย่างนี้ หมดอนาคต
แจ้งดำเนินคดีผู้กระทำผิดสองข้อหาเลย
ให้เป็นเยี่ยงอย่างเลยว่าอย่าทำตาม
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
และข้อหาร่วมกันก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะ
โดยให้พนักงานสอบสวนสรุปสำนวน
เสนออายการส่งฟ้องสารพิจารณา
ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลยค่ะ